เหตุนี้หน่อยค่ะให้เวลากับเหตุนี้นิดนึง
เพราะว่านี่คือข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ

ใช่แล้วตอนนี้กำลังล่ามือปืนอยู่นะกลายเป็นสังหารหมู่เลย

เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นสวนยางเจ้าของสวนยางฝั่งตรงข้าม
คือเหตุการณ์นี้มีศพทั้งคนโดนยิงคนโดนเผา
อยู่ตรงทั้งสวนยางแล้วก็อยู่ตรงบ้านพักของคนงานด้วยค่ะ
ไล่ตรวจสอบไล่เรียงทีละศพเลยนะคะ
นี่ไงว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรได้บ้าง
ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของสวนยางอีกสวนนึงมาทำ
เมื่อเช้าวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจสภนาศักดิ์ที่สวีของชุมพรเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ตอนแรกได้รับแจ้งเหตุก่อนนะว่าเจอศพหนึ่งศพก่อน
คือศพของนายประยงสมนึกอายุหกสิบเอ็ดปีโดนยิงค่ะ
เสียชีวิตอยู่ตรงนี้มันเป็นทางลูกรังเข้าป่ายางพารา
อยู่กลางหุบเขาเลยห่างจากถนนสายสี่หนึ่งไปเนี่ยประมาณสิบห้าโล
สภาพศพก็คือใส่กางเกงขาสั้นเสื้อเชิดแล้วนี่นอนหงาย
มีทางมะพร้าวเหมือนกับจะปิดร่างเพื่ออำพลางศพหรือเปล่า
แล้วพอไปดูนะมีแผลโดนปืนลูกซองยิงเข้าที่ลำตัวเข้าที่ใบหน้าเข้าที่แขน
เป็นยี่สิบรู น่าจะเป็นกระสุนลูกปลายแหละพี่ เบิร์ตพอ ยิงแล้วมันแตกไง โอ้โห อ่า ใช่อ้อ
เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงห่างจากศพออกไปอีกสักสามสิบเมตร
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองปลอกค่ะทีนี้ลูกของคนตาย
ลูกชื่อว่านายสุรชัยนะเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันเสาร์เนี่ยนะโทรหาพ่อ
มือถือพ่อติดนะแต่พ่อไม่รับสายลูกไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะรู้ว่าพ่อไปต่อน้ำในสวนพอมาตอนเช้าของวันที่สิบหกเช้าของวันอาทิตย์อะ
ลูกชายขับรถมาดูพ่อมาถึงตรงนี้อะไรอะทางมะพร้าว
มันปิดปิดอะไรอยู่จอดรถแล้วไปดูเห็นว่านี่คือศพพ่อ
ตกใจมากนะรีบโทรบอกอาเลยแล้วก็แจ้งตำรวจไม่รู้เหมือนกันว่าคนร้ายคือใคร
ใครทำพ่อแต่ที่แน่รถกระบะของพ่อหายไปด้วย
เป็นกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์สองศูนย์เจ็ดห้าชุมพรนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะนางสาวจันแรมคือใครล่ะ
เป็นน้องของนายประยงคนตายนั่นแหละเชื่อว่าคนที่ทำเนี่ยต้องเป็นนายประพันธ์
นายประพันธ์นาคสิริสวนยางอยู่ติดกันเลย
เคยมีเรื่องกับพี่ชายฉันหลายทีแล้วแล้วก็เคยปรับความเข้าใจ
เคยคืนดีกันมาแล้วหลายรอบเหมือนกันนะประพันธ์เจ้าของสวนยางที่อยู่ติดกัน
เขาอันตภัณฑ์ชอบพกปืนแล้วก็ไปข่มขู่แรงงานต่างด้าว
แรงงานบางคนนะหอบผ้าหอบผ่อนหนีกลัวจะโดนประพันธ์ทำร้าย

ก็เขารู้เราเรา ว่า ว่าเขาตอนนั้นเขาไปเที่ยว
คนก่อเหตุนี้นะอ๋อเป็น
ก็เนี่ยผู้ใหญ่ได้ก็รู้หมด ก็ตอนนี้เขาโอรสห้อง พี่ชายไป อืม อ๋อคนตาย

ของป้า ก็เขาบอกว่ายิงผีก็เขาเอารถไปเลย อืมอืม อ๋อพอยิงพี่แล้วก็เอารถไป อืม ใช่ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนก็รอบๆมาเคยมี
ลบนี่คือเรื่องเรื่องที่เรื่อง เป็นเรื่องนะว่า
เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรแบบนี้

โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชม
พออันนี้คือเราเล่าศพหนึ่งอยู่นะ

ตอนนั้นตำรวจก็กำลังตรวจศพนายประยงอยู่
ปรากฏชาวบ้านไปตัดปาม
แล้วก็แจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่มีศพอีกศพนึงอะ อยู่ไม่ห่างจากศพประยงเท่าไหร่เลยแต่ นี่ค่ะ ที่เห็นดำๆเนี่ยคุณผู้ชม ใช่ โอ้โห เออ เออ ถูกเผาไปแล้วสิ
ดำเป็นตอตะโกเลยอะโดนเผาแบบนี้นะคะแล้วอยู่ห่างจากศพประยงสามร้อยเมตร
พอไปตรวจสอบดูเนี่ยลักษณะศพคือคร่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งชุมพร
คือเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ก็ล้มทับร่างอยู่ด้วยแล้วก็โดนเผาด้วย

ต่อไปค่ะศพที่สามตำรวจเดินขึ้นไปตรวจสอบในบ้านพักคนงาน
ห่างออกไป๓๐๐เมตรจากตรงนี้เจอศพที่๓

ใช่เป็นศพของนายน้องอายุสามสิบสี่ปี
นี่เป็นชาวเมียนมานะโดนยิงด้วยปืนลูกซองที่ไทยทอย
กระสุนทะลุแก้มเสียชีวิตอยู่ตรงเตียงหน้าบ้าน
แล้วยังไม่หมดนะคุณผู้ชมในบ้านบ้านพักคนงานที่เข้าไปดู
เจอศพที่สี่ชื่อว่านายนายอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวเมียนมา
โดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไทยทอยเหมือนกันนะคะ
โอ้นี่กลายเป็นว่าคนไทยสองเหรอแล้วก็ชาวเมียนมาอีกสองอะนะคะ
ชาวเมียนมาอีกสองคุณผู้ชมที่บอกว่าชื่อน้องกับชื่อนายเนี่ยนะ
เขามีนายจ้างอยู่นายจ้างเนี่ยชื่อพี่บุญเลิศอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นเจ้าของสวนยางพารา พี่บุญเลิศเจ้าของสวนยางพาราก็
เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายประพันธ์นั่นแหละที่มีสวนยางอยู่ใกล้กัน
แล้วประพันธ์เนี่ยนะชอบมาข่มขู่ลูกน้องของเขาว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจมาจับ
แล้วก็ข่มขู่เอาเงิน ซ้ำร้ายนายประพันธ์ยังมากล่าวหาว่า
ลูกจ้างของเขาก็คือน้องกับนายเนี่ยไปขโมยขี้ยางไปขาย
พอเกิดเรื่องแบบนี้ครับพี่บุญเลิศเขาบอกเขาเป็นห่วงใครรู้ไหม
เป็นห่วงลูกจ้างในสวนของน้องสาวซึ่งเป็นชาวมอนอีกสามพ่อแม่ลูก ค่ะ
ก็เลยไปตรวจที่บ้านพักไม่เจอ สามคนนั้นหายไปไหนไม่รู้ อืม
แต่ไปเจออะไรไปเจอซากหมาสีน้ำตาลครับเนี่ยโดนยิงตายอยู่หนึ่งตัว
ก็เลยโอ้โหใจคอไม่ดี พ่อแม่ลูกสามคนนั้นจะเป็นอย่างไร
แต่ล่าสุดครับทราบข่าวว่าทั้งสามคนปลอดภัยแล้วนะครับ
ที่บ้านพักคนงานหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านอันนั้นเป็นชาวเมียนมาทั้งสามศพเลยนะ ตำรวจว่าไงอะตำรวจเขาบอกว่าไอ้
คือนายประพันธ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยขออนุมัติหมายจับแล้ว คือมีข้อมูลจากเพื่อนบ้านด้วยคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆบอกว่าได้ยินเสียงปืนสักสามนัดได้
สักหกโมงเช้าวันเสาร์นะครับแล้วก็ช่วงสิบโมงเช้าอีกสองนัด
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจนะว่าเสียงประทัดนะครับสันนิษฐานว่านายประพันธ์เนี่ยน่าจะเข้ามายิงแรงงานเมียนมา
แล้วที่ที่คล่อมรถจักรยานยนต์เสียชีวิตแล้วเผาซะจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปยิงแรงงานอีกสองคนในบ้าน
แล้วก็ตามไปยิงนายประยงที่นั่งต่อท่อน้ำอยู่หน้าบ้านอีกหลังหนึ่ง
เพราะระแวงว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมาขโมยขี้ยางเขาไปขายนะครับไปขโมยขี้ยางเขาไปขาย
นะครับก่อเหตุเสร็จก็ขับรถกระบะนะครับของนายประยงหนีไปฮะ
นี่ไงที่บอกว่ากระบะของประยงเนี่ยหายไปด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตำรวจก็ได้รับแจ้งว่าเจอแล้วนะ
เจอกระบะของนายประยงเนี่ยพลิกคว่ำอยู่บนถนนสุราษฎร์นครศรี เนี่ยอยู่ที่กาญจนดิษฐ์ที่สุราษฎร์อะค่ะ นั่นไง
ถามว่าเจอไหมล่ะนายประพันธ์น่ะนายประพันธ์ที่เป็นเจ้าของสวนยางอยู่ติดกันไม่เจอนะ
ชาวบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่าพอรถกระบะคันนี้เกิดอุบัติเหตุกู้ภัยไปช่วยคนขับออกมาได้
คนขับเขาอาศัยจังหวะหยิบปืนหลังรถแล้วหนีเข้าป่าเลย
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยตำรวจคิดว่านายประพันธ์ยังหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์
เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ต้องตามตัวนายประพันธ์มาต่อไปนะคะ